มาเมืองโบราณซะ อะไรนะลูก คุณพ่อครับผม สงสัยตั้งใจ
จะเป็นลูกเขยเราจริง ๆ แน่ ๆ อย่าว่าแต่
คุณแซคเลยฮะ ผมก็หวังอยู่ มังกรจิ๋วเจ้าพระยา เจ้าพระยา สังเกตหน้าเขาไหมว่าหน้าน้องเหมือนใคร
ไม่บอก
จะกล่าวบทไป

สู้สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้สู้
สู้สู้ซ่าซ่ายกำลังซ่าออกมาสู้สู้
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้สุดเหวี่ยง

การแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีประจำชุมชน
จำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ยก
ผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึงสิบจะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท
ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุด
จะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับคนร้องเพราะเท่านั้น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักครับ
นี่คือเวทีการแข่งขันของทีมเด็กซ่า

ของตัวเองในร้องได้ยกกำลังซ่า
เวทีแห่งนี้นะครับนอกจากจะได้ฟังเพลงเพราะแล้ว
จะได้เห็นความน่ารักของเด็กน้อยแล้วเนี่ยเวทีแห่งนี้
ยังเป็นอีกหนึ่งเวทีนะครับที่เด็กน้อยมาทำเพื่อบ้านเกิดของพวกเขา
วันนี้ก่อนที่จะไปพบกับทีมเด็กซ่าของเรานะครับ
มีคณะกรรมการอยู่สามท่านซ่าไม่แพ้เด็กเลยครับ
พี่ เสนาหอยเจนนี่และพี่สุนารีครับ
ทั้งสวยทั้งแซ่บทั้งซ่าเลยนะฮะ

นี่เหมือนผมมองปั๊บเหมือนอยู่สยามเลย

หลบหน่อยฮะเอ้ามาเมืองโบราณ

ก็ผ่านเจนนี่มาแล้วก็ต้องถึงเจนจัดสิจ๊ะ

วันนี้สองทีมนะครับที่มาในรายการของเรา

อีกหนึ่งทีมมาจากนู่นเนี่ยปากน้ำโพนครสวรรค์
ทีมแรกที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดก็คือทีมสามซ่าบางกอก
จากกรุงเทพมหานครสมาชิกในทีมประกอบด้วย
น้องอัปเดตอายุแปดขวบ
กรุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบ
ถ้าฟังจบแล้วผมขอขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ที่ตั้งใจกันฟังผมร้องนะครับ
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
น้องเอย่าอายุแปดขวบ
ส่งเสียงวิงวอนอ่อนหวาน
กราบทุกทุกท่าน วันทา
รักไก่ย่าเชียร์น้องไก่ย่านะคะ
น้องปิ๊งปิ๊งอายุสิบเอ็ดขวบ

เท่าไรแล้วพี่
ลุงมาป้ามี
พ่อของพี่บนหา
วันนี้นะคะน้องปิงปิงก็จะมาแข่งขัน
เพื่อนำเงินรางวัลไปทำบุญค่ะ
ช่วยเชียร์น้องปิงปิงด้วยนะคะ
เด็กสามคนสามสไตล์แต่หัวใจเดียวกัน

คว้าเงินทุนเพื่อบ้านเกิดไปมอบให้กับ
มูลนิธิบ้านพระพร
บ้านแห่งโอกาสที่จะช่วยดูแล
เยาวชนที่พ่อแม่ต้องโทษในเรือนจำ
ให้มีการศึกษาจนถึงระดับปริญญาตรี

สุดคำ จะรำให้สุดแขน สาม ห้า จะเต้นให้สุดแรง สาม

ประลองหมัดกับทีมสามซ่าบางกอกก็คือ
ทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยา
จากจังหวัดนครสวรรค์
สมาชิกในทีมประกอบด้วย
น้องพรีมอายุสิบสองขวบ

ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
ท่องคำเติมฝัน
ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล
เสียงนี้ผมร้องดีไม่ดี

ช่วยเชียร์น้องไมโครโฟนด้วยนะครับ

เด็กตัวน้อยอายุหกขวบ
โยนทิมให้มาสะได้
จ้าใจน้องดวงนี้ น้องมันเป็นคนบ่ดี บ่ดีที่ฮักอายหลาย
ทุกคนค่ะเป็นกำลังใจให้น้องเกดน้องเกดจะสู้ให้เต็มที่เลยค่ะ
ทั้งสามมีเป้าหมายที่จะมาหาทุนอาหารกลางวันให้กับเพื่อนๆที่เรียนอยู่โรงเรียนวิชาวดีจังหวัดนครสวรรค์
พวกเรามังกรจิ๋วเจ้าพระยา สู้ไม่ถอยค่ะ
พบกับคุณแซคชุมแพรและน้องๆทั้งสองทีมบนเวทีซ่า
สวัสดีครับสวัสดี พ่อเอสวัสดีครับ

สงสัยตั้งใจจะเป็นลูกเขยเราจริงแน่
อย่าว่าแต่คุณแซคเลยฮะ ผมก็หวังอยู่

แก้มแดงไม่ให้เป็นรองขอจับขอจองน้องแป้งจะได้ไหม
พักเรื่องรัก

เอ่อมังกรจิ๋วเจ้า
พยาแน่ อะไร อย่าบอกนะว่ายืนสลับที่กันนะ

เออทีมนี้เขามีท่าด้วยนี่

มังกรมังกร
โทษฝั่งนี้เขาหิวเชียร์มาจากไหน
ใช่แนะนำเลยทีมของเรามีชื่อทีมว่า

ทำไมถึงได้ชื่อทีมสามซ่าบางกอกลูก

ผมได้ปรึกษาหรือประชุมกับพวกครอบ

ขอโทษนะ
การตั้งชื่อนี่มันเป็นปัญหาระดับ
ชาติเลยเหรอเนี่ย เขามีการประชุมประชุมอะไรกันเหรอ อะอะอะ

ชุมไป หนูเป็นคนที่แบบบ้าๆอยู่แล้ว อ่า

จากนั้น หนูก็ได้ตั้งชื่อ โอ้โหต่อจากนั้น

เอาอีกแล้ว สามห้าห้า

ชื่อเล่นชื่อน้องยาย่าอายุ แปด ปีค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้องปิ๊งปิ๊งอายุ สิบเอ็ด ค่ะ

มาแนะนำกันก่อนลูกทีมของเราคือทีม มังกรจิ๋วเจ้าพระยาครับ
อ่าชื่อลูก
สวัสดีครับ กระผมเด็กชายสุพนัทบุญธรรม
ชื่อเล่นไมโครโฟนครับ อายุ สิบเอ็ด ปี มีความหล่อมาก ๆ เลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงคุณิตาโชติพลารัตน์ค่ะ
ชื่อเล่นน้องเกดอายุหกขวบค่ะ
ใช่ร้องเพลงของพ่อเอได้เกือบทุกเพลงเลยนะ

เหมือนกัน

สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธีรดาแก้วร่วมวง
ชื่อเล่นชื่อน้องพรีมอายุ สิบสอง ปีค่ะ
อ่าน้องพรีมนะครับ
มังกรจิ๋วเจ้าพญานะครับ
วันนี้นะครับที่เขามานะฮะเขามาเพื่อ
เพื่อช่วยโรงเรียนวิชาวดีครับ

สามซ่าบางกอกคุยกันมายังลูกว่าจะเปิดศึกด้วยใครดี

อัปเดตจะเป็นคนเปิดศึกในยกที่หนึ่งเป็นคนแรกนะครับ
เพราะฉะนั้นขอเชิญเด็กที่เหลือนะครับ
ไปอยู่ในห้องเด็กซ่าพร้อมกับพี่เลี้ยงสุดซ่าของเรา
ตาครับ
คุยกันไปคุยกันมาสังเกตหน้าเขาไหมว่าหน้าน้องเหมือนใคร

ไม่บอก ไม่อยากรู้ก็ไม่

ถ้ารุ่นใหญ่ๆรุ่นแก่ๆก็มีแค่พี่หอยไม่ใช่เหรอคะ
บ้าบอพี่ยังวัยรุ่นอยู่

เป็นรุ่นใหญ่เหรอสมบัติเมธานี

แล้วเธอทำไมไม่ตอบล่ะ
เหมือนไพโรธสังบริบุตรเหรอ?

เฉลยยังครับผมจะได้เฉลยเลย อายอม

สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย

เฮ้ยไอ้น้อง
เจ๊จะมาจีบลูกสาวเขาแล้ว

สวัสดีครับท่าน

มาก็ไม่บอก
มันก็มาเออนะเหมือนนะ
แล้วดูเขาคล่องแค่วอุ้ยป่าต๊อกกลับชาติมาเกิดแล้วเนี่ยเราอะ
อัปเดตมาเข้าเรื่องกันดีกว่า
จะร้องเพลงเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ วันนี้เรารู้ไหมลูก
ว่าเราต้องมาร้องเพลง รู้ครับ แล้ววันนี้อัปเด
เตรียมเพลงอะไรมาที่จะเปิดศึกในเพลงแรก เพลงอยากบอก

เพราะว่าจริงแล้วมันเป็นทำนองของลิเกนะครับ

เหมือนพระรามเดินมากับหนุมานเลย

เอาละครับตอนนี้อัปเดตกำลังจะร้องเพลงแล้ว

เหตุการณ์ข้างในปกตินะครับผม

เด็กที่เหลือในทีมให้กำลังใจอัปเดตหน่อยเร็ว

เดชสู้ๆเอาคะแนนมาให้เยอะๆนะ
เอาละครับเพราะฉะนั้นอัปเดตได้กำลังใจจากเพื่อนแล้วนะลูกนะ
เรามาสู้เพื่อมูลนิธิบ้านพระพรของเราทำให้เต็มที่นะลูกนะ
น้องอัปเดตสุดซ่าจากทีมสามซ่าบางกอก
จะร้องเพลงอยากบอกรักเธอ
ที่พี่เอชายาเคยร้องไว้
ลีลาจะสุดซ่าขนาดไหน
ช่วงหน้ามาติดตามกันห้ามพลาดครับ
มาจะกล่าวบทไป
ถึงชายคนหนึ่ง
ที่คิดถึงแบบซึ้งๆกับเธอ
เป๊ะมากอะเจ้าของเพลงยังไม่เป๊ะขนาดนี้เลยลูก
สุดซ่า
เริ่มการแข่งขันหาทุนน้ำใจ

ด้วยเด็กสุดซ่าน้องอัปเดต
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายยศวัฒน์สอนเวียประดิษฐ์

กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง

ผมมาจากทีมสามซ่าบางกอกกรุงเทพมหานครครับ
ได้ไปที่มูลนิธิบ้านพาพร
ผมไปเล่านิทานให้เพื่อนๆทุกคนฟัง เพื่อนๆสนุกสนานมากเลยครับ
คนที่ได้ไปเป็นน้องอายุหก
ขวบ น้องเขาดีใจมากเลยครับ แต่ผมดีใจกว่าเพราะผมได้ช่วยเพื่อนครับ
ที่ผมอยากไปช่วยเขาก็เพราะว่า
เขาไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เหมือนผม
ถ้าพวกเขาได้อยู่กับพ่อแม่เขาคงจะอบอุ่นมาก
ถ้าผมเป็นพวกเขาหรือพวกน้องๆ
ผมคงจะคิดถึงพ่อแม่มากเลยครับ
บทเพลงที่อัปเดตจะนำมาสู้ในยกแรกนี้

เพราะฉะนั้นเพลงอยากบอกรักเธอจากน้องอัปเดตครับ
มาจะกล่าวบทไป
ถึงชายคนหนึ่ง
ที่คิดถึงแบบซึ้งๆกับเธอ
วันวันได้แต่ ระเมิง
กชายเฝ้าเพ้อแสนเปลี่ยว
อยากเกี่ยวใจเธอ มาครอง
เพราะพี่รักน้อง คนเดียว
มาจะกล่าวบทไป
ถึงหัวใจผู้ชายคนนี้
อยากมีลังสักที
ใจนี้เดียวได้มานาน
สอนรักมาปากกลางใจ
ว่าเธอมาไกลทำให้ใจเยอะฉันสั่น
เธอนั้นคือนางในฝัน
ที่ใจของฉันมันรับว่าใช่
เลย คิดถึงแต่เธอ เชอ
อยากบอกรักเธอ

ช่วยเป็นคุณครูสอนให้รู้วิชา
อยากรู้ภาษา บอกรักเธอจังเลย
ยังมือใหม่ไม่เคย ไม่รู้เลยวิธีบอกรัก
เจอก็ได้แค่ทัก ปากหนัก ไม่กล้าพูดไป
ไม่รู้จะเริ่มไงดี
ถ้าเอาอย่างนี้เธอว่าดีหรือไม่
บอกรักฉันก่อนได้ไหม

งเอ่ยคิดถึงแต่เธอ ฉันเอิงเอ
อยากบอกรักเธอชะเออเอิงเอ
ขอเสียงหน่อยครับ
มาจะกล่าวบทไป
ถึงชายคนหนึ่ง ที่คิดถึงแบบซึ้งๆกับเธอ
วันวันได้แต่ ระมึง
กชายเฝ้าเพ้อแสนเปลี่ยว
อยากเกี่ยวใจเธอ มาครอง
เพราะพี่รักน้อง

ขอดูท่าอะไรนะสอนรักมาปักกลางใจหน่อยได้ไหมลูก
สอนรักมาปากกลางใจ

เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพี่เอไปโชว์พี่เอขออนุญาต

ใหญ่มากท่าใหญ่มากค่ะ
น่ารักมากเลยนะนี่ขนาดคนแรกนะครับเปิดศึกมาเอาอย่างนี้ดีกว่าลูกอัปเดต
เดี๋ยวไปฟังความคิดเห็นจากคณะกรรมการทั้งสามท่านก่อนนะ
เพื่อท่านจะมีอะไรแนะนำหนูเพิ่มเติมนะลูกนะ

สมมากสมกับเป็นหัวหน้าจริงเลยซ่า
คืออัปเดตเป็นเด็กที่แบบว่าหัวเขาไวแล้วเขาไบท์ตลอดเวลา

แล้วการร้องเพลงเพลงนี้ความยากของมันคือตอนเกิด
ขึ้นหัวมาเนี่ยจนโป๊ะแล้วก็เตรงเตรงต่อใช่ไหม
แล้วก็ท้ายอีกทีคือแบบโอ้โหมันเป๊ะมากอะ
เจ้าของเพลงยังไม่เป๊ะขนาดนี้เลยลูก เก่งมากๆลูกแล้วก็ชื่นชมคุณพ่อคุณแม่นะที่ปลูกฝังให้อัปเดตรู้จักให้ตั้งแต่เด็กนะคะ อนาคตเขาจะ ครับ

ผมก็ชื่นชมอัปเดตมากนะลูกนะ เก่งมากๆลูกจ๋า ขอบคุณค่ะ โอ้ เอาละเอาละ ถึงพี่เจนนี่ครับ คือน้องแบบน่ารักมากค่ะ
หนูไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดกับอัปเดตเลยตอนนี้

เรื่องการร้องอันนี้ไม่ต้องพูดเพราะว่าเมื่อกี้แบบเป๊ะมาก
ใช่ค่ะ น้องฝึกนาน น้องตั้งใจสำหรับงานนี้มาก ๆ เลยค่ะ

แล้วก็เมื่อกี้การเต้นคือเป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก

ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากขอให้อัปเดตประสบความสำเร็จ
แล้วก็เป็นเด็กที่รู้จักการให้แบบนี้ตลอดไปนะคะ
แน่นอนว่าต่อไปหนูต้องเป็นคนดังในวงการคนหนึ่งแน่ค่ะ
ค่ะขอบคุณครับ

ผมเชื่อว่าพื้นที่ของ
ที่บ้านของคุณแม่น่าจะไม่ต่ำกว่าสนามหลวงนะครับ
เพราะเขาจะเขาไปจะไปทุกที่
เขาจะฉายของเขาตลอดเวลา
แล้วเราก็นึกถึงว่าเอ๊ะถ้าเขาร้องออกมา

มันยากนะสำหรับการลงจังหวะกับท่อนขึ้นมา
แล้วคีย์หรืออะไรต่างเขาเป๊ะหมดเลย
ไม่เพี้ยนเลยนะ เออไม่เพี้ยนเลยขาดแค่เพียงลูกคอ
เพราะเขายังเด็กอยู่เชื่อได้เลยว่าน้องคนนี้
รีบเอาเข้าค่ายเลยนะรีบเอาเข้าค่ายตัวเองเลยนะ
คนนี้ มาไหมคะ มาอยู่กับพี่เจนนี่ไหม?
พี่เจนนี่จะรับเข้าค่ายด้วยลูก

ไหมอะ
อเขารับไปเป็นนักร้องไม่ได้รับไปเป็นแฟนนะลูก แล้ว
อีกอย่างหนึ่งที่ผมขอชื่นชมนะ
เมื่อกี้ใครอาจจะไม่ได้สังเกตนะเวลา
ไม่ว่าพี่สุหรือน้องเจนนี่พูดอะไรไปชมอะไรไป
เขาจะขอบคุณครับขอบคุณครับอยู่ตลอดเวลา

ไม่ใช่ครบเครื่องเดี๋ยวเกินด้วยฮะเกินด้วย ไม่ได้ว่าธรรมดา

ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ
วันนี้นะลูกที่คณะกรรมการพูดกับหนูไปนะลูก
อย่างที่พี่หอยบอกเอาไว้ว่าเวลาที่เราเป็นเด็กผมชอบอยู่อย่างหนึ่งจริงนะครับ
ถึงเวลาเขาเล่นเขาก็เล่นแต่เวลาที่เขาได้รับคำชมเขายกมือไหว้
เป็นการอ่อนน้อมถ่อมตนอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากลูก
จำไว้นะลูกนะให้ติดตัวเราอยู่ตลอดเวลา
และตอนนี้ถึงเวลาที่คณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับ

ลิเกในเพลงอยากบอกรักเธอของพี่เอชยาจนกรรมการชมกันทั่วหน้าแบบนี้จะคว้ากี่คะแนนต้องมาลุ้นกัน

ทั้งสามท่านมีคะแนนอยู่ในมือคนละสิบคะแนน
คะแนนเต็มเพลงนี้ก็คือสามสิบคะแนน
เพราะฉะนั้นจะให้คะแนนน้องอัปเดตกี่คะแนนครับ
สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ
สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ
และคะแนนของน้องอัปเดตคือ ยี่สิบเจ็ดคะแนนนะ

ตัวเองทำได้ขนาดนี้ตัวเองก็ภูมิใจเลย
นี่คืออะไรนี่คือน้อยใจหรืออะไร

เพราะว่าเพลงต่อไปผมน่าจะทำได้

และนี่คือความสนุกในครึ่งแรก

เดชครับ รู้สึกดีใจไหมครับที่ได้รับคำชมจากคณะกรรมการล้นหลามเลยครับ ครับ
ดีใจมากเลยครับแล้วก็พอใจมากเลยครับเพราะผมคนเก่งนะครับ
เพื่อนๆล่ะครับพอใจกับผลงานของอัปเดตไหมครับ
พอใจมากค่ะ พออัปเดตทำเต็มที่แล้วค่ะ ตรงไปทำแผนที่เราวางไว้เลยค่ะ ถือว่าแผน
ของพวกเราแน่นมากๆพูดได้คำเดียวเลยว่า เชียบ มา ทุกคนครับ หลังจาก เชีย บ
ที่เราได้ดูการซ้อมของทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยาแล้วรู้สึกกลัวใครเป็นพิเศษไหมครับ กลัวพี่พีมค่ะ เพราะว่า

มาติดตามกันต่อว่าใครจะเป็นคู่แข่งของน้องอัปเดต
และจะเอาไม้ไหนมาสู้ยกนี้ใครจะเป็นทีมที่คว้าชัย
ต้องติดตามในร้องได้ยกกำลังซ่าตอนต่อไปครับ
แล้วหนูเคยไปเต้นเนี่ยแล้วได้ติ๊บมากที่สุดเท่าไหร่

ค่ะ แต่พี่เจนนี่มีทิปให้หนูห้าบาท

ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง

ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี